ข่าวนี้หน่อยค่ะโจรนครปฐมโอ้โห

พกระเบิดไปเอามาจากที่ไหน
คือตั้งใจว่ากะจะปลาระเบิดให้คนแตกตื่นให้คนตกใจ
พอคนหนีตัวเองจะไปขโมยของไง
แล้วเด็กพวกนี้คุณเป็นเด็กม
สิบหกอะอายุสิบหก
ไปเอาระเบิดมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
เจ้าของหอนะทั้งผัวทั้งเมียนะตกใจ
เขามีลูกเล็กอยู่ด้วย๓เดือน

นี่ก็ต้องหนีตายเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในหอพัก

หมอศรีสิบที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
นักข่าวของเราไปถึงหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ละ
ไปดูซิร่องรอยความเสียหายเนี่ยเอาเก้าอี้
มันมีอะไรบิ่นมีอะไรแตกมีอะไรหักบ้าง
แล้วก็ไปดูตรงลานจอดรถดูตรงหน้าต่างหอพัก
คุยกับผู้เสียหายค่ะนางสาวพักขพร
แล้วก็มีลูกน้อยหกเดือนกับสามขวบ
มันตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นมาสามที
ตกใจสิคะเพราะว่ามีเสียงผู้ชายพูดขึ้นมาบอกว่าเอากุญแจรถมาเดี๋ยวนี้
ทีนี้เขาก็เลยตกใจหลังจากนั้นนะคะคนร้ายเนี่ยเอาของแข็งมาทุบกระจกบานเกร็ดอะ
หลังแล้วก็พังเข้าไปโอ้โหกลัวมากค่ะ
ทีนี้ตัวเธอกับสามีนะเธอบอกเลยว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกจริง
หนีตายออกมาแล้วลูกอะลูกสามขวบกับหกเดือนยังอยู่ในห้องอยู่เลยอะค่ะ
แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจที่สพโพแก้วผ่านไปสักประมาณสิบห้านาที
คนร้ายเนี่ยน่าจะหากุญแจมอเตอร์ไซค์ได้ก็ขี่ออกไปหน้าหอพัก
แล้วมันเป็นจังหวะที่สายตรวจมาถึงพอดีก็มาปะกันเลยกับตำรวจค่ะ
ตำรวจก็จับตัวคนก่อเหตุเอาไว้สองคนและอีกคนนึงหายไปไหน
อีกคนนึงไหวตัวหนีทันหนีไปได้ค่ะ
แล้วก็ของกลางก็เป็นมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเขาใช้ผ้าสีดำเนี่ยปิดทะเบียนไว้ไม่ให้เห็นทะเบียนด้วยนะ
แล้วก็มีรถผู้เสียหายอีกคันนึงที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นพวกอะไหล่มอเตอร์ไซค์
มีมีดมีดสามเล่มทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวไปที่สภ.โพแก้วค่ะ
คือเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่าก่อนที่คนร้ายจะไปก่อเหตุห้องของนางพักขพรเนี่ย
ตัวเขาได้ยินเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกได้ยินเสียงแบบผิดปกติ
คุณลุงคนนี้ได้ยินเสียงก่อนแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วลุงก็เลยออกมาดูนะคนร้ายขู่ว่าไงรู้ไหมกูมีปืนมีระเบิดนะ
ใช่เด็กสิบหกอะเด็กสิบหกมอะไรนะที่คุณบอก
มสามแล้วพูดกับลุงแบบนี้ปลาระเบิดต่อหน้าลุงเลยค่ะ
ลุงก็กลัวสิคะหนีตายเข้าไปอยู่ในห้องค่ะ

นี่ไง แล้วพอหลังก่อเหตุกับลุงแล้วสักพักหนึ่งคุณ
คุณลุงวิ่งหนีเข้าห้องได้ยินเสียงระเบิดจากหน้าห้องอีกห้องหนึ่ง
ก็คือห้องที่มีพ่อแม่ลูกอยู่คุณ
และหลังจากนั้นมันก็ต้นชิงรถจักรยานยนต์ของห้องพ่อแม่ลูกไป ใช่
แต่หนีไม่รอดฮะโดนตำรวจจับฮะ โดนจับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้จับได้สองคนไง
บ้านอยู่แถวอ้อมใหญ่ที่สามพรานนะคะ เบื้องต้นเนี่ยพอจับมาได้สองคนใช่ไหม
ตำรวจเขาก็สอบแหละก็ให้การรับสารภาพค่ะ
ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมานั่งกินเหล้าแล้วตังค์หมดเลยชวนกันไปขโมยถอดเอาอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในโรงจอดรถที่หอพัก
พอถอดอะไหล่รถได้ปั๊บอีกคนนึงบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า
เอาไปขายเนี่ยคงได้เงินไม่เยอะ ทีนี้ทำไง ดูคุณดูคันนี้สิ
ถอดอะไรเหลือแต่โครง แต่พวกนี้ไม่พอใจถ้าเอาอะไรไปขายเดี๋ยวได้เงินไม่เยอะ ใช่
เอาไปขายเป็นคันเลยดีไหม ใช่แล้วจะไปเอาเป็นคันได้ยังไงมันต้องขโมยทั้งคัน
กุญแจรถต้องมีสิเขาก็เลยวางแผนกันไงว่าพอปลาระเบิดตึ้ง
คนตกใจคนไม่อยู่ห้องถูกไหมพอคนไม่อยู่ห้องเข้าไปไปเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์ได้
แล้วเราก็ขโมยมอเตอร์ไซค์ได้ทั้งคัน เออเนี่ยใช้วิธีการนี้ คิดได้อย่างไร
แต่ท้ายที่สุดตำรวจก็คุมตัวเอาไว้ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวต้องสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพ
ดำเนินคดีต่อไปตอนนี้ในซีเนี่ยวัยสิบหกอีกคนนึงที่หนีอยู่นะนะ
ตำรวจอยู่ระหว่างประสานประสานพ่อแม่ ประสานผู้ปกครองครับ
ให้พาลูกเนี่ยมามอบตัวด้วยนะคะ ครับ